นี่คอการเมืองหรือว่าคนที่เขาติดตามเรื่องการชุมนุม

คือจับตาไปที่เพจบัณฑิตธรรมศาสตร์ของราศดรนะครับ
เขาบอกว่าจะจัดกิจกรรมนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
อาจจะไม่เป็นไปตามคนที่เขาติดตามการชุมนุมสักเท่าไหร่
เพราะว่าเหมือนกับเป็นการอวยพรบัณฑิตที่จบใหม่เท่านั้น

คุณผู้ชมครับบรรยากาศในงานพระราชทานปริญญามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
วันที่สองยังมีการดูแลและก็รักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นนะครับ
โดยผู้ที่จะเข้าพื้นที่ของมหาวิทยาลัยจะต้องผ่านเครื่องสแกนเพื่อตรวจสิ่งผิดกฎหมาย
และทุกคนต้องถือบัตรประจำตัวประชาชนออกมาอยู่ในระดับอกเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้กล้องวงจรปิดตรวจสอบว่าหน้ากับบัตรตรงกันหรือเปล่า
จากนั้นเมื่อผ่านเครื่องสแกนไปแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่จะวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือ
เจ้าหน้าที่จะนำบัตรประจำตัวประชาชนเดี๋ยวนี้มันมีสมาร์ทการ์ดแล้วใช่ไหมฮะ
เสียบเข้ากับเครื่องอ่านข้อมูลแล้วก็ลงทะเบียนในระบบคัดกรองอีกครั้ง
ขณะที่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
นอกจากจะมีบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาแล้ว
ยังมีกลุ่มบัณฑิตธรรมศาสตร์ของราษฎรมาจัดกิจกรรมด้วย
เขาเอาสแตนดี้หรือว่าเป็นเป็นป้ายรูปคนนะครับ
สแตนดี้หรือป้ายรูปคนไม่ว่าจะเป็น ท่านปรีดีพนมยง
ผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง
คุณป่วยอึ้งภากรนะครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
วางไว้ให้บัณฑิตเนี่ยถ่ายรูปคู่เป็นที่ละลึกแบบนั้นด้วย
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการมอบปริญญาบัตรจำลองนะครับ
แต่สุดท้ายกิจกรรมนี้เจ้าหน้าที่ก็มายึดไปทำให้แก่นำพอบอก
ยึดไปแล้วใช่ไหมยึดไปแล้วก็ประกาศยุติกิจกรรมนี้

นายสุพนัทกิ่งแก้วแก่นำที่จัดกิจกรรมนี้ชี้แจงว่า
การจัดกิจกรรมถือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
เพื่อสนับสนุนข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มราศดร
โดยยืนยันว่าแม้จะมีเจ้าหน้าที่มามากมายเพียงใดก็ตาม
จะไม่สามารถหยุดยั้งการทำกิจกรรมและการเคลื่อนไหวได้
ซึ่งหากรัฐบาลยังใช้ยุทธวิธีเดิม
คือการเคลื่อนกำลังไปยังสถานที่ต่างเพื่อป้องกันการนัดชุมนุม
เขาบอกว่ารัฐบาลก็จะพ่ายแพ้ไปเองแหละ
แล้วยืนยันว่าไอ้ที่ทำแบบนี้ไม่ได้แกล้งกันนะ

เมื่อวานนี้ก็พยายามจะ ตีข้อความเนี้ย ตี คำใบ้จากภาพสามภาพนี้นะคะ

เช่นเดียวกันกับทางด้านของ

หรือว่าส่งผลต่อรูปแบบทางการเมืองของประเทศไทย

ว่าด้วยจำนวนของทีมงาน
แล้วก็การต่อสู้ทางประชาธิปไตย

งานวันนี้ไม่ว่าเราจะทำ

ยังมีหนทางยาวไกลให้ต้องต่อสู้นะครับ

เป็นเพียงแค่การอวยพรบัณฑิตเท่านั้น

แต่คนที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ

เพราะว่าเราตั้งใจที่จะอวยพรบัณฑิตเท่านั้น
เราไม่ได้ตั้งใจมาสร้างสถานการณ์ทางการเมือง

เมื่อวานนี้นักข่าวก็พยายามจะตามไปนะฮะ

ฝากฝั่งที่นนทบุรีเองก็มีกิจกรรมที่เกิดขึ้น

เขาเป็นการไปชุมนุมเพื่อขับไล่
ขับไล่ผู้กำกับสพเมืองนนทบุรี
ข้อหาแก่นำเยาวชนที่ไปร่วมชุมนุม

สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีครับนะฮะขับไล่พันธุ์ตำรวจเอก
ศรีหเดชสะกอบแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี
จากกรณีที่ให้พนักงานสอบสวนนำหมายจับไปแจ้งข้อหาเยาวชน
ตั้งแต่สามสิบตุลาคม พร้อมยื่นคำขาดให้ย้าย
ภูมิกับออกจากพื้นที่โดยเร็วมิฉะนั้นเนี่ยจะชุมนุมขับไล่ทุกวัน
จนกว่าจะออกไป เมื่อวานตำรวจก็นำแผงเหล็กไปกั้น
บริเวณด้านหน้าโรงพักมีตำรวจไปยืนคุมคอยสังเกตการรวมไปถึงบันทึกภาพ
คนที่ไปร่วมชุมนุมกันก็มีการนำกล้องวงจรปิดเคลื่อนที่มาติดตั้งบริเวณด้านหน้าด้วย
เพื่อบันทึกภาพการประสัยบันทึกเสียงด้วยนะพอช่วงค่ำเนี่ย
นำและผู้ชุมนุมได้ร่วมกันวางดอกไม้เพื่อรำลึกเหตุการณ์ สิบสี่ ปี
ของการจากไปของนายนมทองไพรวันนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ก่อนจะเคลื่อนขบวนออกจากหน้าโรงพักไปที่บริเวณท่าน้ำนนท
ซึ่งห่างกันสักสองร้อยเมตรได้ไปทำกิจกรรมลอยกระทงร่วมกัน
แล้วก็แยกย้ายกันไปตอนสองทุ่มนะครับ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องมาทุกๆปี
คือการรำลึกครบรอบการจากไปของนายหนุ่มทองพระวันนี่แหละครับ
เขาเป็นคนขับแท็กซี่ที่ผูกคอเสียชีวิตเพื่อประท้วงการรัฐประหาร นี่หน้าบ้านเราเนี่ยแหละ
อันนี้ป้ายรถเมย์หน้าไทยรัฐนี่แหละ นะฮะก็เข้าสู่ปีที่สิบสี่แล้วนะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนั้น
นะในช่วงสายของเมื่อวานนะฮะเนี่ยนางธิดาถาวรเศรษฐ์นายแพทย์เหวงโตจิราการ
นายก่อแก้วพิกุณฑองแล้วก็ครอบครัวของนายนมทอง
ก็มาร่วมกันวางพวงหลีดที่สะดมอนุสรหน้าที่ทำการหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐถนนวิภาวดีนี่แหละนะฮะต่อมาช่วงค่ำของเมื่อวานนะฮะตัวแทน
จากกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย แล้วก็นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์
อดีตสสแพร่ของพักเพื่อไทยนะไปร่วมกิจกรรมด้วย
ก็มีกิจกรรมรำลึกในช่วงค่ำมีการวางดอกไม้จุดเทียนอ่านคำสะดุดี
แล้วก็การแสดงดนตรีจากศิลปินเพลงเพื่อชีวิตพร้อมกันกับร่วมลอยกระทง
เมื่อกิจกรรมต่างเสร็จสิ้นตัวแทนก็กล่าวขอบคุณคนที่ไปร่วมรำลึก
ถึงในนมทองก่อนจะยุติกิจกรรมแล้วก็แยกย้ายกันไปด้วยความสงบเรียบร้อยดีนะครับ ครับ